คุณผู้ชมคะมากันที่กระแสบูลลี่ปกติเนี่ยสังคมจะบูลลี่คนอ้วนคนดำอะไรแบบนี้นะคะ
แต่เนี่ยเป็นการบูลลี่คนผอมคือแต้วนัทพรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสาวแต้วเขาโหมออกกำลังออกกำลังกายแบบค่อนข้างจะหนักกันเลยทีเดียว
จนร่างกายเนี่ยสู้ผอมนะคะหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเธอเนี่ยเสพติดความผอมเกินไปหรือเปล่า
ล่าสุดเจอตัวในงานอีเวนต์คุณสังเกตว่าแต้วเนี่ยกลับมามีน้ำมีนวลแล้วนะคะ
เจ้าตัวยอมรับว่าตอนนี้อ้วนขึ้นแล้วค่ะแฮปปี้มากที่ไม่โดนบูลลี่เรื่องความผอมค่ะ

ขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้แบบไม่โดนบูลลี่แล้ว
แต่ตอนนี้ก็จะโดนถามว่าแบบผอมมากเลย
ตอนนี้คือแบบว่าเป็นเหยื่อโดนบูลลี่อะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็ไม่แล้ว
ก็มันเป็นช่วงชีวิตเนอะมันก็ต้องเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะหาหาสิ่งที่เหมาะกับเราอะไร
เราก็รู้แล้วว่าเราจะ balance ตัวเรายังไง
ก็กินแหลกเลยแล้วก็กินเท่าไหร่ก็ค่อยไปเบิร์น

ก็แฮปปี้ค่ะตอนนี้เล่นบูด้วย
เราก็อยากทำให้ฟิกเกอร์เรามันดูแบบขึงขังจริงจังหน่อย
ก็ต้องมีแบบกล้ามเนื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยพยายามเน้นวิธีการสร้างกล้ามเนื้อมากกว่า อ่า
อันนี้สำคัญนะคะคุณผู้ชมจะอ้วนหรือจะผอมเนี่ยไม่สำคัญเท่าการมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เนาะใช่